เรื่องของเบิร์ดเซลแมนหนุ่ม ที่หายตัวไปนานกว่า สี่สิบ วัน อ้อ ใช่ครับ
มีเรื่องของนางสาวมิ้วที่บอกว่าเป็นแฟนสาว
แล้วก็มีเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่มาเกี่ยวข้อง นะคะ ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีคนขับจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาอ้างว่าเจอกลุ่มวัยรุ่นไปหามือถือของนางสาวมิ้วในป่ารกร้าง
ซึ่งก็เป็นมือถือที่มีความสำคัญเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเจอประมาณเดือนธันวาคม
บริเวณซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด นั่นเอง
ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญล่ะค่ะ ครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศกิจของสำนักงานเขตทวีวัฒนากว่า ยี่สิบ คนค่ะ
ภายในซอยบรมราชชนนีบริเวณแยก ห้า

หลังนางสาวมิ้วอ้างว่านายรัติภูมิพิมพ์ใจใส

นำมาโยนทิ้งขณะวิ่งหนีออกจากบ้านพักของนางสาวมิ้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ยังไม่ตัดประเด็นใดที่เกี่ยวกับการหายตัวไปของนายรัติภูมิได้
แล้วก็ยังหวังค่ะว่านายรัติภูมิยังมีชีวิตอยู่
ตามที่ครอบครัวตั้งความหวังเอาไว้
ส่วนการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็เชื่อว่าจะเป็นหลักฐานการตามหาตัวนายรัติภูมิค่ะ
ส่วนความคืบหน้าขณะนี้พนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำพยานไปแล้วสิบคนค่ะ

แล้วก็เร่งหาหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคดีต่อไป พร้อมฝากด้วยถึงประชาชนถ้ามีเบาะแสให้แจ้งตำรวจเพื่อให้เป็นข้อมูลในการคลี่คลายคดีนะคะ ค่ะ
ที่บอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มีความสำคัญเพราะว่าหนึ่ง ก็คือคุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณมิ้วพูดจริงในเรื่องของการที่บอกว่าคุณคุณรัฐ ภูมิ ขโมยโทรศัพท์ไป ครับ รัติภูมิอืม
สองก็คือตำรวจอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้เพื่อจะดูว่าในนั้นมีใครโทรหาใครบ้าง
แต่การให้ปากคำในสิบคนสองคนที่สำคัญที่ให้ปากคำแล้วก็คือนี่แหละฮะ
ผู้หญิงที่คุณรัติภูมิเข้าไปติดพันธุ์แล้วก็นายทหารยศพันเอกด้วยนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกันฮะ
บอกผู้กลับไปในที่ประชุมเมื่อวานไปหาเบอร์ไปหาโทรศัพท์มาให้ได้
หาต่อไปหาให้ได้จนเจอ
หาหลักฐานทุกชิ้นเท่าที่จะหาได้ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง

สามารถที่จะโยงไปถึงคนที่เกี่ยวข้อง
ขณะที่คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างภายในซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบ
นะคะ ก็เล่าว่าหลังวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณทุ่มหนึ่งครับ
ขณะที่ขับรถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบ
ก็พบกับวัยรุ่นจำนวนสี่คนค่ะ
กำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ที่บริเวณป่ารกร้าง
ตรงห้าแยกเอ่อแยกห้าภายในซอยนี้นะคะ
ไปฟังเสียงแหล่งข่าวของเรากันค่ะ
เป็นวัยรุ่นผู้ชายสี่คน
ผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคน

มันประมาณทุ่มมั้งน่าจะใกล้ๆทุ่มอะมันมืดแล้วอะ

มันเขาเอาไปฉายโทรศัพท์อะเยียงอยู่

เป็นที่เขาทิ้งไม้อะเศษไม้เนี่ยเศษไม้อย่างเงี้ยเนี่ย

โดยวันนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เตรียมประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนนครบาล
ธรรมศาลาเพื่อสรุปความคืบหน้าของคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้ก็ได้ตั้งเงินรางวัลจำนวน สี่หมื่น บาท
สำหรับผู้ที่พบโทรศัพท์ ไอโฟน หก ของนางสาวมิ้วด้วยนะคะ

ในการตามหาตัวนายรัติภูมิที่หายตัวไปนานกว่า สี่สิบ วัน
โดยไม่มีใครทราบชะตากรรม
เขาบอกว่ามีรายงานจากทางฝ่ายสืบสวนของสนธรรมศาลา
บอกว่าได้หลักฐานภาพกล้องวงจรปิด
ที่เห็นนายรัติภูมิวิ่งออกจากบ้านนางสาวเชอมา

มีเสื้อเชิดแขนยาวสีดำพาดไว้บนบ่า
กางเกงสแล็กสีดำรองเท้าหนังสีดำ

รวมทั้งหาเบาะแสวินรถจักรยานยนต์
ว่ามีการซ้อมรถจักรยานยนต์ออกจากซอย
ก่อนหายตัวไปหรือไม่
อันนี้ข้อมูลรายงานจากทางตำรวจธรรมศาลา

ซึ่งตอนนี้คุณมิ้วเองหายออกจากบ้านไปแล้วนะ อืมครับ
ตำรวจก็ยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับผู้ที่มีข้อมูลส่งไปได้นะคะสำหรับตำรวจนะคะ